ซึ่งเช้าวันนี้นะคะพลเอกประยุจันทร์โอชา
นายกรัฐมนตรีเนี่ยก็ได้นำประสบกรณิกรทุกหมู่เหล่าเลยครับ
ไปร่วมตักบาทพระสงฆ์ สี่ร้อยแปดสิบแปด รูปนะคะ
เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพันศา
แปดสิบเจ็ดพันศาของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์
พระบรมราชินีนาพระบรมราชชนนีพันปีหลวง
พาคุณผู้ชมไปติดตามบรรยากาศการกับคุณสิริวัณรักษัตริย์
รายงานมาจากที่ท้องสนามหลวงเลยค่ะ
ค่ะบรรยากาศที่ท้องสนามหลวงในเช้าวันนี้นะคะ
ก็เต็มไปด้วยประชาชนสวมใส่เสื้อสีฟ้าค่ะ
มาร่วมในพิธีตักบาทเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล
สมเด็จพระนางเจ้าศิริกิจพระบรมราชินีนาฏพระราชนีพันปีหลวง
ในโอกาส เฉลิมพระชนมพันศาครบแปดสิบเจ็ดพันศาค่ะ
เช้านี้ที่บริเวณท้องสนามหลวงค่ะพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
พร้อมด้วยนางนรพรจันโอชาภริยา
เป็นประธานในพิธีทำบุญตักบาทถวายพระราชกุศล
เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพันศา
สมเด็จพระนางเจ้าศิริกิจพระบรมราชินีนาฏพระบรมราชชนนีพันปีหลวง
ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะ
โดยมีพระพรมวชิระยานเจ้าอาวาสวัดยานาวา
เป็นประธานฝ่ายสงฆ์มีองค์คมนตรี
ประธานสารดีกาประธานวุฒิสภาประธานรัฐสภา
ประธานคณะรัฐมนตรีนะคะและคู่สมรส
ส่วนราชการในพระองค์ประธานองค์กรอิสระ
ว่าราชการกรุงเทพหานครผู้บัญชาการเหล่าทัพ
และผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
หัวหน้าส่วนราชการค่าราชการภาคเอกชน
ประชาชนร่วมพิธีกว่า สามพัน คนค่ะ
โดยได้มีการนิมนต์พระสงฆ์และสามเณร
รูปนะคะจากวัดในกรุงเทพหานคร

ซึ่งก่อนเริ่มพิธีตักบาทนะคะได้นิมนต์
สมเด็จพระราชาคณะพระราชาคณะรวมสิบรูป
ประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนตร์ค่ะ
โดยนายกรัฐมนตรีนะคะได้จุดทูปเทียน
บูชาพระรัตนาไตรและจุดทูปเทียน
กระทงดอกไม้ทูบเทียนแพร่

สมเด็จพระนางเจ้าศิริกิจพระบรมราชินีนาฏ
พระบรมราชชนนีพันปีหลวงค่ะ
ซึ่งหลังเสร็จพิธีตักบาทนะคะนายกรัฐมนตรีและภรรยา
ได้จะเดินทางนะคะไปลงนามถวายพระพรสมเด็จพระนางเจ้าศิริกิจ
พระบรมราชินีนาฏพระบรมราชชนนีพันปีหลวง
ณห้องแดงอาคารหน่วยราชการในพระองค์เก้าศูนย์สี่
ในพระบรมมหาราชวังด้วยค่ะ สำหรับสิ่งของอาหารแห้งที่นายกรัฐมนตรี
และประชาชนได้ร่วมนำมาตักบาทในเช้าวันนี้นะคะก็จะนำไปมอบให้กับสถานสงเคราะห์ที่อยู่ในกรุงเทพมหานครค่ะ
ขณะที่นายกรัฐมนตรีนะคะก่อนเดินทางกลับนะคะ
ก็ได้พูดคุยทักทายกับประชาชนค่ะและก็ได้ย้ำด้วยนะคะว่าวันนี้จะขอพูดคุย
แต่เรื่องที่มีสาระส่วนเรื่องอื่นนั้นไม่ขอตอบค่ะ